การตกแต่งลงสีหน้าพรานเป็นการลงรายละเอียดที่ทำให้หน้ากากหน้าพรานมีความสวยงามและเด่นชัดมากขึ้น
โดยรองพื้นด้วยสีขาวก่อนแล้วจึงลงสีหน้าพรานด้วยสีแดง
แต่ช่างจะเว้นส่วนตาและฟันไม่ทาสีแดงจะเห็นเป็นพื้นสีขาว
ตกแต่งเส้นขอบตาส่วนคิ้วและหนวดด้วยสีดำทำให้ดูคมชัดมากขึ้น
ซึ่งทำให้หน้าพรานมีสีสวยงดงามและเมื่อนำไปใช้ในการแสดงโนรา จะเห็นชัดเจนจดจำได้ง่ายจนเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตัวแสดง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน